คือน้องเนี่ยเขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของแม่

เสื้อคลุมเนี่ยมันไปพันกับโซ่รถจักรยานยนต์

แล้วแขนน้องด้านซ้ายเนี่ยเข้าไปติดแขนขาดเลยนะคะ

แต่แขนเนี่ยมันต่อกลับคืนไม่ได้แล้วอะค่ะ
นี่คือภาพขณะที่กู้ภัยเข้าไปปฐมพยาบาลนะคะ

นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของคุณแม่ค่ะ
ไปบนถนนปัธมานนท์เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์

มันไปพันกับล้อหลังของรถจักรยานยนต์เนี่ย

แล้วก็ดึงแขนของน้องไปด้วย
แขนก็เข้าไปในจานโซ่รถแขนด้านซ้ายนะคะ
นี่มันดูดเข้าไปเลยปั่นดึงเข้าไปเลยอะ
แขนขาดค่ะคือตั้งแต่หัวไหล่เลยนะคะ

ตอนช่วยเหลือน้องก็ยังรู้สึกตัวดีนะคะ
ตอนที่กู้ภัยไปช่วยแต่น้องก็ตกใจมาก

ก็ต้องช่วยกันห้ามเลือดแล้วก็เก็บแขนข้างซ้ายที่ขาดด้วยนะคะ
กู้ภัยเขาก็โอ้โหทำเต็มที่ทำความสะอาด
ใส่ถุงพลาสติกแช่แข็งเอาไว้เพราะมันมีโอกาสไงฮะ
คือมันก็มีโอกาสมีความหวังว่าจะต่อกลับคืนได้
ก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์
เนี่ยค่ะภาพนี้คนใช้เฟซบุ๊คชื่อฉลองกรุงสุวรรณบุตรนะคะ
เขาเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ชีพสลักใดที่ไปช่วยเหลือน้อง

กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
นายนรเบศคงมีนะคะบอกว่าเขาไปถึงจุดเกิดเหตุ
กำลังนั่งประคองแขนลูกสาวเอาไว้เลย
เห็นกระดูกโผล่ออกมาเลยอะ
กู้ภัยบอกว่าไม่คิดว่าจะขาดนะ
ก็รีบหาถุงพลาสติกใส่น้ำแข็ง
เอาแขนแช่ไปก่อนเลยค่ะครับ
ทางคุณหมอวิโรธนัทรังศรีแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลสุรินทร์
แพทย์เจ้าของไข้นะคะบอกว่าอาการของน้องพ้นขีดอันตราย
สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติรู้สึกตัวแล้ว
คุณหมอก็ทำความสะอาดเย็บปิดแผลที่แขนแขนที่ขาดนะคะ
ก็ยังไม่เจอภาวะแทรกซ้อนหรือติดเชื้ออะไร
น้องก็สภาพจิตใจดีนะคะไม่ร้องไห้เลย พูดคุยได้ปกติเนี่ยค่ะ
ส่วนแขนที่ขาดเนี่ยมันเกิดจากการถูกกระชากคุณภาคภูมิ
คือพอเสื้อมันไปติดล้อมันหมุนมันพันมันก็ดึงไปเนี่ย
ไปเลยแล้วแขนเด็กอายุเท่าไหร่ห้าขวบห้าขวบตัวเล็ก
แขนนิดเดียว ใช่ค่ะคือเด็กตัวเล็กยังบอบบาง
คือแขนมันเลยหลุดตั้งแต่หัวไหล่เลยนะคะตั้งแต่ต้นแขนเลยอะ
ก็เลยไม่สามารถต่อกลับคืนได้นะคะ
แล้วสาเหตุที่ตอบไม่ได้คือเสียหายยังไงบ้าง ก็ก็ก็
แขนแขนเนี่ยก็ เกิดจากการกระชากหลุดไป
พวกแผลที่เกิดจากการกระชากหลุดเนี่ยการต่อเนี่ยมันก็จะโอกาสต่อยากอยู่
จริงเราก็ให้ให้ทางเลือกเขาบอกว่า
ถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ยก็น่าจะต่อไม่ได้

ถ้าจะไปก็ไปที่โคราช โรงพยาบาลมหาราชโคราช
บอกทางบีดา ก็ว่าแต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าทางหมอที่โคราชเขาจะต่อให้ได้
หรือในแง่ของต่อผลการรักษาบางที
ก็อาจจะแบบตอบไม่สำเร็จ
ต่อไป เลือดไม่ไปเลี้ยงหรือมีปัญหาอะไรก็อาจจะต้องมาตัดภายหลัง
โอ้โหแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณแม่บอกเสียใจมากเลยนะคะ

ว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปพาลูกซ้อนท้ายแล้วก็ดูแลลูกไม่ดี
ลูกต้องกลายเป็นคนพิการแล้วก็เป็นปมด้อย
แต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าก็จะดูแลน้องที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่นะคะ
ก็เลยต้องเตือน
ใช่ฮะเป็นอุทาหรณ์ได้สำหรับทุกคนนะฮะไม่ต้องเด็กหรอกครับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
เสื้อผ้าเวลานั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์เนี่ยอันนี้ต้องอย่าให้รุ่มร่ามมาก
ไม่อย่างนั้นจะเป็นซี่ล้อเองหรือว่าถ้าไม่มีที่บังโซ่ดี
แล้วที่บางโซ่มันพังเสียหายหลุดไปแล้วแล้วไม่เอามาใส่
มันจะมีที่บางโซ่จักรยานยนต์อยู่เนี่ยนะมันดูดเข้าไปนี่พันนี่โอ้โหเรียบร้อย
บางทีใส่กระโปรงยาวใส่อะไรยาวเนี่ยพันโอ้โหเสร็จเลยนะคะ